ยังอยู่ที่เรื่องราวพฤติกรรมของโชเฟอร์แท็กซี่นะครับ
เพราะว่าในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปของผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ที่โพสต์ทั้งคลิปโพสต์ทั้งภาพโพสต์ทั้งข้อความนะครับ
คลิปภาพและข้อความเหล่านั้นอธิบายแบบนี้ครับ
เราก็เลยไปส่องดูในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่ากรกัญญารัตนเลิศกิติกรนะครับ
โพสต์ภาพและคลิปเหตุการณ์ที่โดนรถแท็กซี่สีชมพูนะครับ
เปลี่ยนเลนแบบกระชั้นชิด
แต่กลับหัวร้อนตามมาทุบกระจกรถ

โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนโลคันโรด

ข้อความในโพสต์ของคุณกรกัญญาโพสต์ไว้ว่า
รถแท็กซี่ลงมาทุบกระจกรถ

ตัวเองอยู่เลนส์ขวา

แต่จะออกซ้ายในระยะกระชั้นชิด

แล้วก็เอามือตีท้ายรถ
แบบนี้มันพยายามจะข่มขู่หรือไม่

ตอนที่โชเฟอร์ลงมาทุบกระจกรถของดิฉัน

ตอนนี้แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่แหละครับเป็นข้อความที่โพสต์ไว้อยู่ในโลกโซเชียล
แน่นอนมีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมายถึงพฤติกรรม

โชเฟอร์รถแท็กซี่สีชมพูคันนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไม่รอช้าคุณแหม

จะดูแต่คลิปในโลกโซเชียลได้ไงนี่ตามไปหาจนเจอนะครับ

พูดคุยกับนางสาวกรกัญญารัตนเลิศกิติกร

เลนซ้ายสุดอยู่ดีตามระเบียบของเธอ
ก็มีแท็กซี่มาปาดหน้าพยายามจะเบียดเข้าซ้าย
ซึ่งคิดว่ามาเบียดในระยะกระชั้นชิดจนเกินไป
มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะชนได้ดูสิ
อยู่คิดจะเข้าก็เข้าเลยนะครับ
ตัวเธอเองก็บอกว่าแบบนี้มันทำไม่ถูกนะ
ก็เลยบีบแตรยาวเสียงดังเพื่อเป็นการเตือน
พยายามเบรกให้ชนท้ายอยู่นั่นแหละชนท้ายอยู่นั่นแหละนะฮะ
จอดรถมาด่าทอเธอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ตอนนี้เธอเข้าไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องแล้วนะครับ ก็เลยจะดูเหมือนว่า พี่เหมือนจะแบบไปปาดแกอีกรอบนึงแต่จริงๆอะไม่เชิงนะ เออคือเหมือนกับหลบออกมาปุ๊บแล้วก็หลบมอไซค์ตามคลิปอะค่ะที่เห็นแล้วก็พี่ก็ชะลอรถดูข้างหลังอ่าโอเคแกก็ไม่ได้อะไรแล้วก็หลัง
ก็คือตรงไปเรื่อยจนถึงแยกหลักสี่วัดหลักสี่ พอจอดติดไฟแดงแกก็ลงมาเลยคือเขาด่าพี่เขาก็ถามว่ามึงอะไรนะ มึงเป็นอะไร
พี่ก็ถามว่าแล้วมึงอะเป็นอะไรพี่ก็ถามเขาอย่างนี้เออ
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีกแล้วเขาก็ด่าพี่
แล้วหลังจากนั้นคือพี่ก็แบบไม่โอเคแล้ว
น่าจะไม่ปลอดภัยแล้วพี่ก็เลยโทรหาตำรวจ
นี่แหละครับแล้วก็คุณกรกัญญาก็ยังบอกอีกนะครับ
เบื้องต้นตำรวจได้ประสานไปยังกรมการขนส่งทางบก
เพื่อสอบถามไปยังสากรแท็กซี่ปฐุมวัน
ซึ่งเป็นเจ้าของรถแท็กซี่คันหมายเลขทะเบียน
ทฐานลอลิงแปดเจ็ดสองศูนย์กรุงเทพมนครสีชมพู

ซึ่งได้รับแจ้งว่าคนขับรถก็คือนายสมพงศ์วงกัญญานะครับ
ตอนนี้มีการเรียกตัวเข้ามาพูดคุยกันแล้ว
โดยนายสมพงศ์ได้กล่าวขอโทษที่หัวร้อน

ตัวคุณกรกัญญาเองก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความใดทั้งสิ้นนะครับ
แต่ว่านายสมพงศ์ยังต้องเดินทางไปรายงานตัว
กรมการขนส่งทางบกในวันที่สี่ตุลาคม
คือวันพรุ่งนี้เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ
เรื่องต้นนายสมพงศ์อาจจะเข้าข่ายมีความผิด
มาตรา ห้าสิบเจ็ด ข้อหาแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ

และส่งไปอบรมความรู้เรื่องขับขี่เป็นเวลา สาม ชั่วโมงด้วยนะครับ